พี่เสกโลโซเนี่ยอาการไบโพล่ากลับมาแล้วอาการเนี่ยค่อนข้างซุด
เพราะว่ามีคนเข้าไปสังเกตจากการที่พี่การวิพากรภรรยาหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะ
โพสต์ภาพไหว้พระแล้วก็จัดหิ้งพระใหม่ภาพนี้
แล้วก็มีการขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสามี
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของข่าวลือว่าอาการไบโพล่าของพี่เสกจะกลับมาซุดอีกหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยบุกค่ะ

จริงบ้านพี่เสกไม่ได้เปิดรับนักข่าวมานานแล้วนะ
พี่การเพิ่งจะทำบุญบ้านก็เลยสอบถามเรื่องนี้หน่อย
พี่การยืนยันบอกว่าการไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแบบนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับอาการป่วยใดของพี่เสก
และตอนนี้อาการของพี่เสกก็ดีขึ้นเรื่อยด้วยจ้า
เข้าใจผิดจากการต้องการไหว้ขอพรเพื่อให้พี่เสกมีพลังเยอะขึ้น
ต่อสู้กับว่าทำจิตใจให้นิ่งอย่าไปกลัวอะไร
จริงแล้วพี่เสกไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะก็ยังเป็นไบโพล่าอยู่เหมือนเดิม
ก็รักษาตามปกติแล้วก็หาหมอตามที่นัด
แล้วก็มีวินัยในการ กินยา มากคือจะไม่ขาดเลย
นั้นสุขภาพร่างกายทุกอย่างแข็งแรงดีปกติ
ก็โรคไบโพล่าก็ดีขึ้นเรื่อยทีละนิดทีละ
ส่วนเรื่องประเด็นดราม่าที่มีการเรียกร้องให้
ภรรยาหมายเลขสองแซนวิชประพาดาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ลูก

พี่การบอกว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ฝั่งของเธอกับพี่เสกก็เลยงดส่งเสียเลี้ยงดู
เพราะถือว่าอ้าวเป็นคนนอกครอบครัวไปแล้ว

ไม่ไม่ติดต่อกันเลยไม่ติดต่ออะไรเสกก็ไม่ติดต่ออะไร

ถือว่าเป็นคนอื่น เออนะคะนี่แหละพี่การนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเรียกว่าเมียยืนหนึ่งจริง เออค่ะคุณผู้ชมค่ะ ภรรยาหมายเลขหนึ่งค่ะ